ไอเขาว่าไป นะครับ
ก็ว่าไปตามนะ แต่ลูกศิษย์เขาบอกว่าจะไม่มอบตัวจนกว่าจะประเทศชาติจะเป็นประชาธิปไตยอะครับท่าน
พูดอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว นะ

เปล่าล่ะ นะ ก็ว่าไปนะก็ไป ก็ก็ ลูกศิษย์ก็ออกแถลงการณ์อย่างนี้
เดี๋ยวให้กระทรวงยุติธรรมเขาว่านะ
มันเป็นเดินไปในเรื่องกระบวนการยุติธรรมครับ

นะครับ ห่วงไหมคะท่านเพราะว่าดูเหมือนว่าการจับกุมเนี่ยคงจะไม่ง่ายอะค่ะ เขาไม่เป็น
ไรก็เดี๋ยวก็ว่าไป นะครับ
มันมีขั้นตอนของมันกฎหมายเขามีช่องทางออกอยู่แล้วล่ะนะครับ
กฎหมายก็เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ

แต่ว่าก็นึกว่าลูกศิษย์เขา

ก็เดี๋ยวดูว่าการทำอะไรกันได้บ้างนะครับ
แต่กฎหมายมันก็จะต้องเดินตามไปตามกฎหมาย
ได้ที่ทำไมอะ มันมีกฎหมายอะนะครับ รัฐมนตรีท่านดูอยู่แล้วล่ะนะครับไม่ต้องห่วงหรอกนะครับท่านดู ท่านเข้าไปดูรายละเอียดอยู่แล้วล่ะนะครับ
อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้อะไรที่ทำอะไรที่ทำ มันไม่ให้มันมันเกิดความขัดแย้งมากนะครับ
ก็เราก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ ไม่ต้องห่วงอะ คาดว่ามันจะยืดเยื้อไปไหมครับ อ๋อมันไอ
ยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อไม่เป็นไรหรอกนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเขามีข้อกฎหมายอยู่นะครับ
ก็เดินไป กฎหมายโอ้บางเรื่องแบบเป็นสามปีห้าปียังมีเลยไหม นะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวดูว่าว่าทำไงตอนตบมันต่อไป
ก็เดี๋ยวให้ทางรัฐมนตรียุติธรรมท่านเป็นคนดำเนินการ
ถ้าผมเข้าไปยุ่งเนี่ยมันก็ยุ่งกันไปหมดอะนะครับปล่อยปล่อยให้ท่านรัฐมนตรีท่านว่า
นะครับถ้ามีอะไรแล้วท่านมานะครับให้ท่านมาปรึกษาหารือก็ว่ากันไป
นะครับ ตอนนี้หน่วยฝ่ายความมั่นคงเองจะมีการพูดคุยกันเขา
จะมีการปรับยุทธศาสตร์หรือว่าการปรับการดูแลพื้นที่อย่างไรไหมคะ
จะไปปรับทำไมเล่าก็มันก็ดีอยู่แล้ว มัน เพราะว่าเมื่อวาน
ไม่ดีเพราะเธอนี่แหละ เมื่อวานเหมือนกับเป็นเป็นการใช้มวลชนในการมา โอ้ยไม่ใช่
เขาเขาอยู่ในสถานที่เขานะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวก็ว่ากัน นะครับคุณอย่าไปทำให้มันนะ
อย่าไปทำให้เกิดเป็นประเด็นอะไรมากมายเอาเรื่องอื่นหมดยัง